ยสยบภัยรี หกสิบเอ็ดทับเจ็ด วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดปฏิบัติการมาตั้งแต่เช้า อยู่ที่นครปฐมจุดแรกเนี่ย
เริ่มปฏิบัติการไปแล้วเดี๋ยวตอนนี้มาดูปฏิบัติการในจุดต่อไปกันบ้างนะคะ
ก็คือที่โรงงานนั่นเองไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกัน
กับผู้สื่อข่าวของเราคุณวิมลวันธรรมพักดี
รายงานมาจากจังหวัดนครปฐมนะคะ เชิญค่ะ ครับ
ในตอนนี้นะคะจุดที่สองที่ตำรวจปรับปรามยาเสพติด
กำลังเข้ามาตรวจค้นนั้นเป็นโรงงานนะคะ
ที่ทางด้านของนายรุ่งโรธใช้ในการฟอกเงินให้กับเครือขายยาเสพติดแต่เดี๋ยว
ก่อนหน้านี้เราจะไปสอบถามจากท่านผู้บัญชาการ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสามนะคะที่มีการเปิดเผยถึงเรื่องนี้ค่ะ
ค้ายารายย่อยอย่างนี้ใช่ไหมครับ ครับทั้งหมด
เพื่อเป็นการกระจายเข้าไปใช่ใช่ใช่
สามารถที่จะซื้อแล้วก็จะมีคนเอายามาวางวางวางวาง
แล้วก็สามารถเอามาวางหน้าบ้านเลยก็ได้นะครับมันมีทีมงาน
แต่หลังจากนั้นก็มีการให้คนที่ซื้อโอนเงินเข้าไป
หัวหน้าชุดเนี่ยก็คือ
หลบหนีหมายจับของเราไปในประเทศเพื่อนบ้าน
ไปอยู่กับกลุ่มนักค้ารายใหญ่นะครับในประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งกลุ่มนี้ก็รู้จักกับพวกโรงงานที่ผลิตยาแต่ไม่ได้อยู่ในบ้านเราครับ
แล้วก็มีเพื่อนเขาหรือว่ากลุ่มเขาหลายคนที่เป็นนักเรียนด้วยกัน
แล้วเขาก็เชื่อมลงมาข้างล่างแล้วหลังจากนั้นก็ขยายฐานลงไป
มีทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ก็มีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นการยืนยันนะคะจากท่าน ผู้การปศสามนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของเครือข่ายหมื่นจดาที่มีความเชื่อมโยงกับแก๊งมันทุกเม็ด
ตอนนี้สื่อมวลชนกำลังสัมภาษณ์อยู่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศ
ของโรงงานนะคะที่มีการ
นำเอาทั้งยางรถยนต์ล้อแม็กซ์ต่างนะคะ
มาเก็บไว้ที่นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันค่ะ

เลขที่สามสิบห้าทับสามสามเก้าหมู่ที่หนึ่ง
ในตำบลบ้านใหม่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ บริเวณหมู่บ้าน ลักษณะเป็นเป็น
เดียวนะคะแล้วก็มีการ ลักษณะเป็นเหมือนกับโกดังที่มีการเก็บที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นทั้งล้อยางล้อแม็กนะคะ นายรุ่งโรจน์ นายรุ่งโรจน์นั้นก็มีการนำเอาล้อแม็กแล้วก็ยางรถยนต์ต่างๆนะคะ มาจำหน่ายในราคาถูกค่ะ

ที่เห็นอยู่นะคะก็จะเป็นล้อแม็กซ์แล้วก็ยางรถยนต์ที่มีการขาย
ในโซเชียลขายในโซเชียลต่างนะคะ
แล้วก็มีการขาย ให้กับผู้ประกอบการนะคะในการในราคาถูก
ซึ่งทั้งหมดนั้นก็จะเป็นลักษณะของการนำเอา เงินจากการค้ายาเสพติดมาฟอกนั่นเองนะคะ
โรงงานนี้ขออภัยนะคะแก้ไขเลขที่ เก้าสิบเจ็ดทับเจ็ดสิบแปด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสวนหลวง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
มีป้ายชื่อติดอยู่ก็คือปรุ่งโรศที่หน้าประตูทางเข้าโรงงาน
วันนี้ก็เข้ามาดูบริเวณด้านใน
นะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีบริษัท สยามยางยนต์นะคะที่มีความเกี่ยวข้องกันนะคะก็
การตรวจสอบบอกว่าอาคารนี้อยู่ในเนื้อที่สองไร่ห้าสิบตารางวานะคะ
เป็นการนำเงินจากยาเสพติดมา ฟอกเงินนั่นเองนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบทั้งหมดอยู่นะคะจากการสอบถามท่านผู้การปสสองเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
บอกว่าเครือข่ายนี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงกับนายวีระหมื่นจดานะคะ
ซึ่งเป็นนะคะยาเสพติดในประเทศเพื่อนบ้านนะคะมีความเชื่อมโยงกับแก๊งมันทุกเม็ด
หัวหน้าแก๊งมันทุดเม็ดเนี่ยตอนนี้อยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
หลบหนีหมายจับไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ หลังจากที่มีการหลบหนีหมายจับออกไป
ก็มีการใช้โซเชียลนะคะในการที่จะเคลื่อนไหวต่าง
มีการสร้างเครือข่ายออนไลน์นะคะ
ซึ่งในวันนี้มีการเข้าตรวจค้นทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดนะคะ
กองบังคับการปราบรามนะคะ ที่ เข้าร่วมปฏิบัติการด้วย
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ฟังเสียงบรรยากาศการพูดคุยของท่านสมหมายนะคะ
บ้านต้องยึดรถต้องยึดยึดหมดยึดหมด
หมด ประมาณกี่ร้อย เป็นร้อยล้านครับทั้งบ้านทั้งรถทั้งกิจกรรม
เนี่ยประเมินดูดิเนี่ยเฉพาะตรงเนี้ยเฉพาะตรงเนี้ยเท่าไหร่เข้าไปแล้วเนี่ย
เมื่อเช้าภรรยาเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหม
ไม่เป็นไรไงเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องตรงนั้นแหละ
เขาไปซื้อกระเป๋าหลุยอะไรพวกนี้เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
จากการจากการสอบสวนเมื่อเช้าภรรยาเขาว่ายังไงบ้างคะพี่
เขาไม่พูดตัวสั่นน่าจะตกใจมากไม่เป็นไรสงสารเด็ก
เด็กมันตกใจก็แยกเด็กไว้ไม่อยากไม่อยากให้อยู่เยอะ
มันไม่มีอะไรตรงนั้นอะ อยากให้ท่านบอกถึงอันตรายของแก๊งมันทุกเม็ดนะคะ
ว่ามีความน่ากลัวยังไงแล้วมีการกระจายยังไงเข้าไปในกลุ่มวัยรุ่นที่ใช้โซเชียล มัน
มันเข้าถึง หมู่บ้าน หมู่บ้านตำบล อำเภอได้สะดวกกว่าเดิมเยอะ
โดยที่ไม่ต้องออกไปซื้อยาที่ปากซอย คุณแอดเข้าไปในไลน์แล้วมันมาส่งเลย
มีตังค์อย่างเดียวเท่านั้นเองน่ากลัวไหมล่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบห้านี่แหละกำลังห่างมากำลังมันชีวิตเลยนะ
น่าจะเกี่ยวข้องกันนะน่าจะเกี่ยวข้องกันเพราะเราตามตรงนี้มาเราจึงมาเจอเขา
มาเจอเขาแล้วไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเหมือนพวก เหมือนพวกเนี้ย
ที่เราไปยึดที่เชียงใหม่ ที่สารตัดสินประหารไปเนี่ย
พวกมาเลนั่นแหละเนี่ยตรงนี้คล้ายกันเชื่อมโยงกัน
ระบบการเงินเชื่อมโยงกัน ระบบการเงินเชื่อมโยงกัน
อย่างนี้เราก็ต้องขอข้อมูลจากทาง ตำรวจพื้นที่ด้วยใช่ไหม
เราเราเรามีข้อมูลแล้วไง
เราประสานกันอยู่แล้วเราถึงมีวันนี้ขึ้นมา
เราถึงจับได้ให้สบายใจเราจับตามหมายจับ
ที่สารอนุมัติให้จับนะครับการเข้าตรวจค้น
ค่ะนั่นก็เป็นบรรยากาศนะคะของการเข้าตรวจค้นของตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ซึ่งก็มีทั้งกองบังคับการปราบปรามนะคะมีหน่วยงานปปงปปศ
ที่เข้าร่วมในการปฏิบัติการตรวจค้นในครั้งนี้
จุดแรกนั้นเป็นบ้านของนายรุ่งโรธนะคะแล้วก็ภรรยาซึ่ง บ้านหลังนั้น
จากการสืบสวนข้อมูลทางการเงินก็พบว่ามีการนำเอาเงินจากการฟอกเงินค้ายาเสพติด
เนี่ยแหละค่ะไปซื้อส่วนโรงงานนี้เป็นจุดที่สองนะคะ
ซึ่งเป็นโรงงานที่รับเอาล้อแม็กซ์ยางรถยนต์ต่างนะคะมาเก็บไว้
แล้วก็เดี๋ยวความคืบหน้าติดตามได้
จากทุกช่วงข่าวนะคะของทางไทยรัฐทีวีค่ะ
ขอบคุณนะครับถือว่าเป็นปฏิบัติการใหญ่
เพราะว่ามีการเปิดเผยออกมา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จุดทั่วประเทศ
แล้วก็ถือว่าเป็นปฏิบัติการกระเทาะเปลือกถั่ว

ตามที่พลตำรวจโทสมหมายตั้งไว้ตั้งเป้าไว้
ว่าเราต้องเด็ดผลไม้พิษให้สิ้นซากนะฮะ